คุณผู้ชมช่วงนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ

ใครที่อยู่บ้านมีกี่เผาก็งัดกี่เผามาใส่
ใครมีชุดสิงโตก็งัดชุดสิงโตมาเชิดกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ชาวไทยเชื้อสายจีนหลายบ้านเขาก็เตรียมพร้อมกันแล้วล่ะค่ะ

บ้านของแม่แอฟทักษะออนและน้องปีใหม่เป็นยังไงคุณดูชุดเขา
น่ารักมากเลยนะคะแจกความสดใสก่อนใคร
ด้วยการพร้อมใจกันใส่กี่เผา
แม่แอฟเนี่ยมาในชุดกี่เผาสีชมพูหวานแหวว
ปล่อยผมสยายถือพัดเป็นพร็อพ
ส่วนน้องปีใหม่ยังไงคะซิส
หมวยตัวน้อยของเรามาในอินเนอร์สดใสสมวัย

เพราะคู่นี้เขาสวยน่ารักกันแบบแพ็คคู่
แล้วก็กินกันไม่ลงเพราะว่าอินเนอร์น้องปีใหม่นี่มาแรงจริงนะ

และที่เป็นตำนานต้องยกให้กับบ้านนี้เลยค่ะ

ตำนานอะไรถ้าไม่ใช่การเชิดสิงโตปีที่แล้วจำได้ไหม
ฝาแฝดเขาอินมากกับการเชิดสิงโต
รอบนี้บอกเลยพี่สายพี่พาจะไม่ทำให้พี่ป้านาอาต้องผิดหวัง
แม่ชมจัดชุดหุ่นเชิดสิงโตให้แบบยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยค่ะ
ลูกชายเนี่ยตื่นตาตื่นใจสุดแล้วเขาก็ลองซ้อมดูด้วยนะ

ชุดกี่เผาเนี่ยเข้าใจว่าหลายบ้านเขามีกัน
แต่ไอ้ชุดเชิดสิงโตเนี่ยมันมีทุกบ้านไหม

เอาชุดเชิดสิงโตมาไว้ในบ้านได้คุณผู้ชม

อีกหนึ่งครอบครัวค่ะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะ
บ้านนี้หมวยตีมากันทั้งคุณพ่อคุณแม่
ครอบครัวของบอสเชนธนาไตรฉัดนี่เองค่ะ
คุณเจมส์ภรรยาสาวคนสวยเขาโพสต์คลิปที่ลูกชายคนโตน้องสเปสซ้อมเชิดสิงโตรอแล้วนะคะคุณผู้ชม
เอ็นดูมากน่าเอ็นดูขนาดไหนไปดูจ้า
ตั้งอกตั้งใจมากลูกอยากรู้มากเลย

หรอมันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอชุดเชิดสิงโตนะคุณผู้ชมนะ
เชนก็เตรียมเลยนะคะเตรียมซองแดงหนา
ไว้ให้น้องสเปสตัวน้อยกับลูกสาวตัวน้อยด้วยเหมือนกันนะคะ
ใกล้เทศกาลแจกจ่ายเงินกันแล้วเนาะ